คุณผู้ชมไปดูที่วัดโหละคล้า
ตั้งอยู่ที่ตำบลโพรงจราเข้ที่ อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง ค่ะ
คุณเห็นท่อนไม้ขนาดใหญ่นี้ไหมฮะ เอ๊ะทำไมมีสีขาวๆด้วยครับ นั่นคือ แป้งครับผม ค่ะ แป้งไงคะ
มีประชาชนทยอยเข้ามาทำบุญขอพรและโชคลาภกันอย่างคึกคักนะครับ
โดยเฉพาะที่บริเวณลานวัดซึ่งเป็นที่ตั้งของเจ้าพ่อตะเคียนทอง
มีขนาดของ ท่อนสูงสี่คนโอบและมีความยาวกว่ายี่สิบเมตร
มีชาวบ้านนำทูบเทียนพวงมาลัยแล้วก็แป้งมาทาถูทาถูแล้วมากราบไหว้
รวมทั้งนำผ้าแพร่มาผูกรอบลำต้นตะเคียน
โดยมีความเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้โชคลาภมาโดยตลอดนะครับ
ก่อนที่จะโรยแป้งถูกันขัดถูแบบนี้หาเลขเด็ดนะครับ
พระอธิการอุดมสภาจาโรหรือว่าหลวงดมเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้บอกว่า
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีโยมมาบอกว่าจะนำไม้ตะเคียนทองมาถวายที่วัด
หลังจากอดีตตำรวจไปขุดทรายบริเวณริมคลองลำพิกุลตำบลนาชุมเห็ด

จึงต้องนำไม้ท่อนนี้มาถวายที่วัด
นี้ชาวบ้านยังบอกนะครับว่าได้ฝันว่าเจ้าพ่อตะเคียนทองมาเข้าฝัน
และบอกว่ามีอายุ เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ปีแล้ว
และก่อนหน้านี้ก็มีญาติโยมพบเรือเจ้าแม่ตะเคียนทองนี่แหละครับ
เมื่อกี้นะฮะจึงนำมาถวายที่วัดอีกเช่นกัน
แล้วก็นำมาตั้งไว้ใกล้กันนะครับ
จากที่ตรังคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพาไปที่ประตูสู่ภาคอีสาน

นี่ชาวบ้านที่ตำบลดงใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
เขาไปเจอตภาพคุณสืบสกุลคุณผู้ชมดูสิ
เป็นตะภาพขนาดใหญ่มากนะคะ
อยู่ในคลองส่งน้ำชลประธาน
แล้วคนที่พบเนี่ยนะก็คือนายสิริศักดิ์รักสิริ

กำลังขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างจะไปที่นาของตัวเอง
แล้วก็ผ่านคลองชลประธานบริเวณบ้านดงใหญ่
สังเกตเห็นเอ๊ะอะไรอยู่ในคลอง
โอ้โหตภาพน้ำขนาดใหญ่ก็เลยไปจับขึ้นมา
คิดว่าน้ำหนักหนักอยู่นะน่าจะประมาณสักยี่สิบกิโลกรัม

ตภาพน้ำตัวนี้อาจจะเป็นตภาพที่
ชาวบ้านเขาเอามาปล่อยที่บริเวณประตูเขื่อนพิมาย

เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขาปิดประตูเขื่อน
ก็เลยทำให้ตภาพตัวนี้มันโผล่ขึ้นมาจากน้ำนะคะ

ก็เดินทางมาดูตภาพกันจำนวนมากนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าเป็นตภาพนำโชค
ก็ตีเป็นเลขเด็ดตามความเชื่อส่วนตัวแล้วครับ
หลังจากนี้จะนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

ข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราก็นำเสนอข่าวแปลกด้วย
คิดว่าจะได้ดูแต่ในตลอดข่าวเช้านี้
เมื่อเช้าคุณใบตองคุณนิวนาวคุณชนะ
เนี่ยก็ให้ดูกันเต็มเยอะเลยหลายที่ห่ ลายทางเหมือนกัน ใชค่ะ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้เหมือนกันนะคะ
ส่วนการลุ้นกันจริงวันพรุ่งนี้นะคะบ่ายสองโมง